ก็ไม่รู้ครับส่วนมากก็จะจ่ายแบงค์ยี่สิบพวกนักเรียน

แล้วหลังจากนั้นหลังจากนั้นเราขับรถออกไปเลยหรือว่ายังไงพี่
ก็ดูแล้วครับไม่มีนักเรียนยืนรอหรือไม่มีคนทักท้วงเลยว่า
ทำไมไม่ทอนตังค์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีครับ ครับผม
คือเราไม่ได้มีเจตนาที่จะจะโกงเงินนักเรียนหรือว่าอะไร

มันเหมือนเป็นความแบบหลงลืมของเราหรือว่าไง

คือเราไม่ได้คือปกติคือเราไม่ได้จะไม่จะไม่ได้เช็คเรื่องพวกนี้ด้วย
ครับผม แล้วก็ไม่ไม่ใช่เพิ่งมาขับรถขับมาสิบปีแล้วครับ
ครับผมประวัติประวัติแบบนี้ไม่เคยมีครับพูดง่าย
แล้วนี่ได้คุยกับญาติของทางฝั่งน้องเขายังพี่

ก็ ถ้าไม่ได้ทอนก็ฝากขอโทษน้องเขาแล้วกันครับ
ครับ คือตลอดสิบปีที่ผ่านมาเราไม่เคยมีประวัติกับด้านด้านนี้เลย
ไม่มีครับแล้วด่าด่าผู้โดยสารอะไรก็ไม่เคยมีครับ
แต่ปกติแล้วคือถ้าเป็นนักเรียนที่เขาจะจ่ายมันเป็นเป็นเหรียญสิบไม่ก็แบงค์ยี่สิบใช่ไหม

แต่นี่พอมาแบงค์ร้อยแล้วเราหันออกมาจากประตูรถเราไม่เห็นมีใคร
ไม่เห็นมีใครครับหรือไม่ไม่มีคนทักท้วงเลยว่าอ้าวพี่ทำไมไม่ทอนไม่มีครับ
เพราะนักเรียนไปหมดใช่ไหมผมก็ออกรถ
ไม่ใช่น้องเขายืนเกาะประตูผมออกไปเลยอย่างนี้ไม่ใช่
ตอนนี้พอพอหลังจากทราบข่าวก็เลยมามามาที่โรงพักเลย

ตอนนี้กังวลอะไรไหมตำรวจเรียกอะไรไหมพี่ ก็ ไม่กังวลครับ
มันเป็นการหลงลืมอะนะครับ ไม่ได้เจต
แต่ที่ยืนยันรอบนึงคือเราไม่ได้เจตนากับที่จะเอาเงินน้องไป

ก็นี่คือยินดีจะเอาเงินไปคืนเขาอะไรไหมพี่
ก็ถ้าน้องเขาจะเอาตังค์ทอนเหลือก็คืนครับผมไม่มีเจตนา

ก็คือผมนั่ง มาตั้งแต่พัทยาใช่ไหมครับ ก็นั่งมาจนถึงหน้าโรงเรียนสัตหีบตรงหน้าสะพานลอย
ก็จอด จอดรอแล้วก็ผมลงมาใช่ไหมครับผมเอาตังค์เนี่ย ไปให้ นักคนขับครับ
จ่ายไปให้แล้วทีเนี้ย เขา ผมก็รอตังค์เนี่ยแหละแล้วทีเนี้ยเขาเหมือนตวัดไล่
ตะวันไล่ให้ผมเหมือนออกไป ผมก็ไม่รู้เรื่องผมก็งงเอ้าอะไรอะไรอย่างนี้
ตอนนั้นผมก็คิดว่าเออคงอาจจะเป็นเรื่องตลกเขาอาจจะคงจะเล่น
ก็เลยเรียกกลับพอไปพอมาเขาขับรถไปเลยผมก็ เครียดแล้ว
ก็เลยเดินเข้าโรงเรียนไปแล้วก็โทรหาป้าว่าป้า ตอนนี้ผมโดนโกงเงิน
แล้วก็ ป้าเขาก็คุยอะไรอย่างเงี้ยงั้นแล้วก็คุยเสร็จก็โทรหาแม่ต่อ
แม่ก็บ่นนิดหน่อยแล้วผมคุยเสร็จก็เข้าโรงเรียนไปเข้าแถว
เราก็เริ่มคุยกับเพื่อนเริ่มเริ่มเครียดเริ่มอะไรอย่างนี้
คือเราจ่ายเงินแล้วเรายืนรอรอรอยืนรอเงินทอนใช่ไหม ใช่ยืนรอครับ
แล้วก็เขาก็แบบทำท่าตะวัดไล่

แบบ ก็เริ่มเครียดแล้ว
คือเขาได้เขาเขาเราเราเราได้บอกไหมว่าเรารอเงินทอนอยู่
ไม่ได้บอกเขาว่าพี่ นั่นแบงค์ร้อยนะผมก็ไม่ได้บอก
น่าจะรู้เพราะเขามองอยู่ครับตอนนั้นเขามองอยู่ผมเห็นอยู่
ตอนที่เขาตะวัดมือไล่เขาได้พูดอะไรไหม?
ไม่ได้พูด เพราะตะบัดมือไล่ ผมก็แบบ
ผมก็งงนั่นแบงค์ร้อยผมผมจะเอาไว้กินข้าว
แล้วก็ขึ้นรถกลับในตอนเย็น
แล้วทีนี้ มันก็แบบว่า
กลัวป้าว่ากลัวนู่นกลัวนี่อะไรอย่างนี้
มันก็สุดท้ายมันก็ลงเอยแบบนั้น